เอาเจสสกีเนี่ยบรรทุกท้ายกระบะก็ถอยรถกระบะลงไปที่ชายหาดเพื่อเอาเจสสกีเนี่ยลงไปขับในทะเล
ตอนที่จะเอาเจสสกีขึ้นน้ำมันขึ้นมาด้วยรถเนี่ยมันขึ้นไม่ได้มันติดอยู่ที่ชายหาด

นี่ค่ะคุณผู้ชมดูสิมันขึ้นยังไงน้ำมันมาแบบนี้
ลูกก็เอาใจช่วยภรรยาก็ถ่ายแล้วก็ไปให้ชาวบ้านมาช่วยกันเข็น
เข็นเข็นยิ่งเข็นยิ่งจมยิ่งเข็นยิ่งจมนะฮะนะครับ
จมลงในทรายครับไม่สามารถจะเร่งเครื่องขึ้นมาได้
ส่วนคุณแม่ก็เอาใจช่วยถ่ายคลิปนี้
ต้องการจะถ่ายเตือนใจตัวเองแหละนะฮะว่าเออวันหลังจะไม่ทำกันแบบนี้อีก
ต้องต้องไม่ประมาทนะชาวบ้านก็มาช่วยกันดันอยู่
ฟ้าจะมืดแล้วก็ยังขึ้นไม่ได้
มันขึ้นยากนะตรงนี้เหมือน ใช่ครับ คือพอน้ำมาทรายมันก็ดูดลงไปเนอะ นะฮะ
ก็พยายามจะเร่งเครื่องแต่มันก็ไม่ขยับจากหลุมทรายเลยอะทะเลน้ำมันก็ขึ้นมา สุดท้าย อ่านั่นนะฮะอย่างที่บอกต้องเอากระบะของชาวบ้านสองคันมาช่วยกันลากขึ้นไปนะท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจจนฟ้ามืดเลย มันต้องเอารถมาลากนะ
ครับเนี่ยฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ไปช่วยเนี่ยฮะกว่าจะเอาขึ้นมาได้ก็มืดเลยครับ
หลายคนก็อยากรู้ว่าจะเอาลงไปทำไมมันทะเลไม่ใช่ถนน
จะไปขับในทะเลทำไมนะฮะเรื่องของเรื่องอย่างที่ผมบอก
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเจ้าของรถเนี่ยนะฮะก็พาครอบครัวไป
พักผ่อนที่หาดเจ้าสำราญที่เพชรชบุรีแล้วก็รถฟอร์จูเนอร์เนี่ย
มันจะลากไอ้ที่บรรทุกเจสสกีได้
จะเป็นตัวพ่วงแล้วก็ลากกันไปนะฮะแล้วก็ขับไป
จะเอาเจ็ดสกีลงน้ำก็ถอยถอยไปแล้วก็จอดอยู่แบบนั้น
จังหวะเล่นเสร็จจะเอาขึ้นมาเนี่ยฮะน้ำทะเลมันก็ขึ้นมาพอดีครับ
รถขึ้นไม่ทันจมทรายสิครับโชคดีฮะมีชาวบ้านมีพลเมืองดี
ชาวบ้านที่เขาทำอาชีพนี้เขาก็พอมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลืออยู่บ้าง
นะฮะก็นำมาลากขึ้นไปได้อย่างปลอดภัยหลังจากนี้ก็ต้องไปล้างกันยกใหญ่
เพราะว่าน้ำทะเลมันเข้าเครื่องเดี๋ยวเป็นสนิมนะฮะใช่ฮะเออ
น้ำน้ำเข็มมันก็เกาะแล้วก็เป็นประสบการณ์ของเขาว่า
ต้องระวังแล้วก็อย่าไปทำแบบนี้อีกนะครับ ครับ ค่ะ